บุรีรำเขาเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อเนื่อง
เขาก็เลยเตรียมพร้อมที่จะมีมาตรการเปิดบ้านปิดเมือง
เปิดบ้านนี่คือการใช้ชีวิตออกไปนอกบ้าน
เรื่องของการไปตลาดการไป ตลาดนัดถนนคนเดิน
เขาอาจจะเปิดให้ร้านอาหารจำหน่ายได้
แต่ต้องมีมาตรการในการเว้นระยะห่างทางสังคมคือเป็นการผ่อนปลนนั่นแหละนะครับ
ส่วนปิดเมืองเขาก็ยังบอกว่าใครที่เป็นคนบุรีรำ
ใครที่จะเดินทางเข้าออกจังหวัดบุรีรำท่านต้องมีนี่สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์นี้จะเป็นการแสดงว่าท่านอยู่ในพื้นที่บุรีรำอย่างปลอดภัย
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเดินทางออกจากบุรีรำและเดินทางกลับเข้ามา
หรือไม่มีคนนอกเดินทางเข้ามาบุรีรำคุณต้องถูกกักตัวสิบสี่วันก่อน
คุณถึงผ่านขั้นตอนนี้และถึงจะได้รับสติ๊กเกอร์
แสดงว่าคนที่ติดสติ๊กเกอร์ที่บัตรประชาชนหรือบนพาสปอร์ต
คือเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงปลอดโควิดสิบเก้าแน่
อดเชื้อโควิดสิบเก้าแน่นอนบุรีรำเขาเตรียมจัดสติ๊กเกอร์แบบนี้
ก็จะไปแปะตามบัตรประชาชนให้ประชาชนเริ่มต้นวันที่หนึ่งพฤษภาคม
แต่ปรากฏว่ามีเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน
ว่ามีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งหากินกับชาวบ้าน
ในการที่บอกว่าไอ้สติ๊กเกอร์ที่จะติดบัตรประชาชน
ชาวบ้านจะต้องเสีย ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งสติ๊กเกอร์
โอ้โหคุณถ้าผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ไปเรียกรับเงินจากชาวบ้านสิบคนก็ได้สองร้อย ใช่
เรียกรับเงินจากชาวบ้านร้อยคนก็ได้ สองพัน แล้ว
ถือว่าเป็นการซ้ำเติมประชาชนในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้
ทั้งที่จังหวัดยืนยันว่าสติ๊กเกอร์แบบนี้ไม่เสียตังค์

ถ้าคุณผ่านเกณฑ์การคัดกรองเรื่องสุขภาพ
เรื่องนี้นะฮะทางผู้ว่าควันออกหูนะครับ
ผู้ว่าของบุรีรำคือผู้ว่าทัชกรหัตถาธยางกูล
พร้อมด้วยคณะร่วมแถลงผลการจับกลุ่มเลยนะครับ
เพราะว่าสืบทราบว่าผู้ใหญ่บ้านที่ชาวบ้านร้องเรียนทำผิดจริง
เรียกรับเงินจากชาวบ้านสติ๊กเกอร์ละยี่สิบบาทจริง
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองตำบลหนองแวงอำเภอละหารทราย
คือผู้ใหญ่บัญชัยเที่ยงธรรมอายุห้าสิบเก้าปี
ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำบอกว่ามีความผิด
เพราะถือว่ามีพฤติกรรมซ้ำเติมประชาชนในช่วงของการประบาดของโควิด สิบเก้า
โดยเรื่องนี้ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้มีพฤติกรรมในการไปเรียกเก็บเงินจากชาวบ้าน
ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนรายละยี่สิบบาท
เพื่อจะแลกกับสติ๊กเกอร์ที่เขาใช้ชื่อว่าสติ๊กเกอร์บุรีรำเฮลตี้
ซึ่งเป็นสติ๊กเกอร์ที่จริงแล้วทางจังหวัดสั่งทำขึ้น
เพื่อมอบให้ฟรีแก่ชาวจังหวัดบุรีรำ
เป็นเครื่องหมายยืนยันว่าคนบุรีรำปลอดเชื้อโควิด๑๙
แต่ท่านต้องผ่านการคัดกรองในเรื่องของสุขภาพ
ซึ่งจังหวัดบุรีรำเขาได้กำหนดแนวทางบุรีรำ
โดยจะให้บุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป
พักอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
ต้องมีสติ๊กเกอร์แสดงการปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า
ติดอยู่บนบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทาง
ซึ่งหากท่านเดินทางไปไหนมาไหนทั้งในจังหวัด
แล้วก็จากต่างจังหวัดเดินทางกลับเข้ามา
แล้วท่านถูกตรวจแล้วท่านโชว์นะ

แสดงว่าท่านปลอดภัยนะฮะก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ

ท่านต้องผ่านกระบวนการกักตัว สิบสี่ วันก่อน

แล้วจากนั้นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้นำชุมชนก็จะมีหน้าที่ในการนำสติ๊กเกอร์
ไปติดให้แก่ท่านเพราะท่านผ่านการกักตัวแล้วปลอดภัยแล้ว
กลุ่มสีเหลืองหมายถึงมีรายงานผู้ป่วย
คือไม่มีรายงานผู้ป่วยในช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันช่วงที่ผ่าน

เบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
และจะทำการสอบสวนในเชิงลึกอีกครั้ง

ทีนี้ครับลุงเนวินก็ควันออกหูเหมือนกัน

บอกว่าไอ้พวกที่ไปเก็บเงินจากชาวบ้านไปซ้ำเติมจากชาวบ้านแบบนี้
อ้าวใครพบใครเจอลากคอเข้าคุกเลย

เพราะว่าเพจลุงเนวินก็ได้โพสต์ทำความเข้าใจกับชาวบ้านอีกครั้ง
เพราะว่าคุณเนวินชิดชอบนะฮะ
เขามีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดด้วยนะคุณนะ
ในการประชุมทุกแมททุกครั้งคุณเนวินก็จะประชุม
แล้วก็ยิ่งเรื่องของสติ๊กเกอร์ที่ออกมาในการประชุมล่าสุดเนี่ย

ในการที่จะออกมาตรการนี้นะครับ
โดยเพจลุงเนวินระบุข้อความบอกว่า
ใครไปข่มขู่ให้จ่ายเงินค่าสติ๊กเกอร์โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้ทันที

หากพบการเรียกเก็บเงินโดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
กรุณาแจ้งเบาะแส ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่าเพจ

ไปหากินกับชาวบ้านแบบนี้นะฮะ
แล้วเป็นผู้นำชุมชนด้วยมาทำแบบนี้นะคะ